ใช่ค่ะทีนี้ฝนตกถนนลื่น
คราวนี้ค่ะที่ตราดเกิดอุบัติเหตุ
แล้วมีคนที่ขับรถกระบะไปชนอัดกับเสาไฟ

นี่ตอนที่กู้ภัยต้องไปพยายามใช้เครื่องตัดทาง
แล้วก็เอาตัวคนเจ็บเป็นผู้หญิงออกมาจากรถคันนี้
ตำรวจภูทรเมืองตราดแล้วก็หน่วยกู้ภัย

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นถนนสุขุมวิทย

ตรงจุดกลับรถปั๊มเชลหนองบัวนะคะ

เสียหลักชนอัดติดกับเสาไฟส่องสว่าง

ดูสิคะตอนที่กู้ภัยกำลังเอาอุปกรณ์ตัดทาง
ต้องเร่งนำตัวออกมาใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะคะ

ห่างจากรถคันนี้ไปอีกประมาณสามสิบเมตร

แล้วดูสิด้านหน้ารถนี่ก็พังนะคะ
ยางล้อหลังด้านซ้ายแตก
จอดทับเสาป้ายจุดกลับรถอยู่

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แล้วเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ที่เขานั่งมาด้วยกันเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่ารถคันที่นั่งมาเนี่ยนะ

แล้วก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุนะคะ
มีรถเก๋งอยู่เลนขวาปาดเข้ามาเลนซ้ายกระทันหันเลย

แล้วก็เสียหลักไปชนป้ายจุดกลับรถ

ผมมาจากมาเลนซ้ายครับมาตรงเนี่ยตรงอีซูอะ

แล้วเหมือนเขาจะเลี้ยวเลี้ยวปาดเข้ามาผมเลยแตะเบรก

ถนนมันลื่นไหมป่ะ มันลื่นครับ

คันนี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะ

ฟังคุณบีเล่าแล้วกันค่ะว่าตอนเกิดเหตุมันเป็นยังไงนะคะ

เขาจะไปแขวงแล้วมีรถเก่งคันสีฟ้า

ชนเสาแล้วซึ่งหนูจอดอยู่เขาก็มาชน นี่แปลว่า
ฟอร์จูเนอร์คันนี้จอดอยู่เฉยเลยอะค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เก็บรายละเอียดเก็บภาพต่าง
เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำคู่กรณีทั้งหมดด้วยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะมาจากฝนตกถนนลื่น
แล้วคนที่ขับรถอาจจะไม่ได้ระมัดระวังหรือว่าใช้ความ
เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ ครับ